ส่วนเรื่องนี้ก็ถูกทวงถามความคืบหน้าคุณผู้ชมครับ
เป็นเรื่องของอดีตพนักงานถูกให้ออกจากงาน
แล้วหัวหน้างานเนี่ยก็โทรไปทวง โน้ตบุ๊กนะคะกลับมา

สิ่งที่เขามาเนี่ยคือกลายเป็นว่าพาญาติมา
แล้วก็มารุมทำร้ายหัวหน้างานซึ่งเธอเป็นผู้หญิงเพียงคนเดียว
ถูกลุมจนได้รับบาดเจ็บค่ะ
นี่คือภาพของกล้องวงจรปิดที่บริษัทขนส่งพัสดุเอกชนที่สุราษฎร์ธานีนะคะ
เราจะเห็นว่ามีผู้หญิงสองคนผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยพยายาม
เนี่ยค่ะเธออยู่คนเดียวแล้วพยายามโทรขอความช่วยเหลือนะคะ
พอรถเก๋งขับออกไปไม่ถึงสามสิบวิ
ผู้ชายเข้ามาแล้วตรงไปอย่างที่เห็นนะคะนะคะ
ชกก่อนเต็มแรงเลยอีกสามคนก็มาสมทบนะคะ
ผู้เสียหายเนี่ยตัดสินใจเอาอาวุธไล่ฟาดค่ะ
อีกฝ่ายนึงก็ไปหาอาวุธมาไล่ทำร้ายอีกเหมือนกัน
แล้วหลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไป
นี่คือตอนที่ตอนที่มาทีแรกเลยนะคะ
ผู้ชายเข้ามาแล้วก็ชกที่หน้าเธอค่ะ
ผู้เสียหายบอกว่าเขาเป็นหัวหน้าศูนย์ส่งสินค้าที่นี่
แล้วเคยถูกพนักงานส่งแชทมาคุกคามอยู่บ่อย
พนักงานคนหนึ่งถูกสั่งให้ยุติงานไป
ก็เลยทักไปขอคืนโน้ตบุ๊กของออฟฟิศ
แต่ปรากฏว่าเนี่ยค่ะพอมาถึงก็พาแม่พาแฟนมารุมต่อว่าเขา
พอไล่กลับไปก็พ่อก็ตามมาสมทบมาทำร้ายอีก
เชื่อว่าอาจจะไม่พอใจที่เขาทำงานอยู่ที่นี่ค่ะ
เขาก็เลยบอกให้แฟนมันอะบอกว่าเออโทรหาพ่อเลยให้พ่อมาแล้วเขาก็ออกไปยืนกันข้างนอกหนูก็เลยคิดว่ามันไม่
มีอะไรแล้วหนูก็เลยเดินขึ้นเดินออกไปข้างหน้า แต่พอสุดท้ายก็คือผู้ชายที่ขับรถมอไซค์มาก็คือพ่อของเขา
แล้วก็เดินเข้ามาแล้วก็ถามว่ามึงพูดอะไรในตอนนั้นก็คือแบบก็ก็ก็กดแล้วอะหนูก็ด่ากลับไปว่าแล้วมึงจะทำไม แล้วเขาก็ต่อยหน้าหนูมาสองครั้ง
สามลุมหนึ่งคุณผู้ชมค่ะแล้วดูภาพเนี่ยค่ะ
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
แต่จนถึงตอนนี้เนี่ยนะคะยังไม่มีความคืบหน้าเลยเขาไปแจ้งความไว้ที่สภ.พระแสง จังหวัดอืม
สุราษฎร์ธานีโอ้มีอาวุธด้วย นี่ค่ะ นะคะคือผู้เสียหายเนี่ยตอนนี้ก็คือไม่ได้ทำงานที่นี่แล้ว ครับ
ตัดสินใจลาออกไปอยู่ที่นครศรีธรรมราชแทนไม่ได้ทำงานแล้วเพราะว่าอยู่ก็กลัวจะไม่ปลอดภัย
เพราะเนี่ยค่ะอยู่ที่ศูนย์ที่ทำงานคนเดียวเจอมารุมแบบนี้นะคะแต่ก็เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยให้ความเป็นธรรม
เพราะว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยก็ถูกกลุ่มนี้ขู่เอาไว้ด้วยว่าไม่มีใครทำอะไรเขาได้เพราะว่าเขาเป็นลูกหลานผู้ใหญ่บ้านค่ะ
ฝากสพพระแสงสุราธานีสำหรับคดีนี้ด้วยค่ะ